ช่วงนี้ใกล้ทั้งคริสต์มาสใกล้ทั้งปีใหม่

เชื่อว่าหลายคนนะคะยังคงแบบว่าง่วนหาซื้อของขวัญอยู่
ไม่ว่าจะเป็นให้กับเพื่อนให้กับครอบครัว

เรายังมีเวลาค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วง
สุดท้ายนี้คุณผู้ชมยังสามารถที่จะเลือกหาสินค้าราคาถูกคุณภาพดีได้
ในที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาจับมือร่วมกับผู้ผลิตก็ดีผู้จำหน่ายแล้วก็ห้างค้าปลีกกว่า ห้าสิบ แห่งทั่วประเทศ
ลดสูงสุดร้อยละแปดสิบค่ะ

โดยกระทรวงพาณิชย์เขาจับมือร่วมกับผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่กว่า สามสิบห้า ราย ห้างค้าปลีกทั่วไทยกว่า สิบห้า แห่ง
รวมแล้วเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันสาขาทั่วประเทศ
เทศกาลรวมใจเพิ่มสุขช็อปสนุกลดรับปีใหม่
เป็นการส่งมอบความสุขให้กับผู้บริโภคทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ
โดยลดราคาสินค้าไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบ
สูงสุดก็คือร้อยละแปดสิบเลย
เริ่มตั้งแต่ สิบสี่ ธันวาคมไปจนถึง สี่ มกราคมนะคุณ

ถูกต้องถึงปีหน้าเลยเกือบเดือนนะคะ
โดยอธิบดีกรมการค้าภายในนายบุญยฤทธิกรยานมิตรบอกว่า
ลดราคาครั้งใหญ่พร้อมกันทุกห้างทุกสาขาทั่วประเทศเนี่ย
น่าจะสร้างความคึกคักในการจับจ่ายก่อนปีใหม่แล้วก็หลังปีใหม่
ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เป็นอย่างดี
โดยกระทรวงพาณิชย์ก็ขอความร่วมมือห้างค้าปลีกให้ลดค่าธรรมเนียมต่าง
ในการนำสินค้าเข้าไปจำหน่ายเพื่อจะได้เป็นการลดราคาอย่างแท้จริงด้วยนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการเร่งหารือกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ดูแลธุรกิจในท้องถิ่นให้ดึงห้างขนาดกลางหรือว่าร้านค้าส่งประจำจังหวัดเข้ามาร่วมกิจกรรมลดราคาสินค้าในครั้งนี้ด้วย
จะได้กระตุ้นการจับจ่ายได้อย่างครอบคลุมทั่วประเทศค่ะ
ถือเป็นอีกปีนึงนะคะที่กระทรวงพาณิชย์เขาจัดเทศกาลลดราคาสินค้าต่อจากนโยบายช็อปช่วยชาติ
โดยปีที่ผ่านมากิจกรรมนี้เนี่ยก็สร้างเงินสะพัดไปไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ล้านบาท แล้วก็ช่วยลดภาระค่าครองชีพประชาชนได้เฉลี่ยถึงร้อยละสามสิบเลยค่ะ
ด้านประธานสมาคมผู้ค้าปลีกไทย นางสาวจริยาจิราธิวัฒน์ก็มองนะคะว่ากำลังซื้อไตรมาสสุดท้ายเริ่มจะดีขึ้นละ
จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทั้งโครงการช็อปช่วยชาติ แล้วก็โครงการรวมใจเพิ่มสุขช็อปสนุก
รวมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการขายจากห้างค้าปลีก เพราะว่าเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ ก็น่าจะส่งผลให้ภาพรวมดัชนีค้าปลีกปีนี้เนี่ยดีกว่าที่คาดเอาไว้เมื่อต้นปีเล็กน้อย
คาดว่าการเติบโตน่าจะอยู่ที่ราวๆร้อยละ สามจุดสอง ถึง สามจุดสี่ ค่ะ